เหตุการณ์นี้ที่นนทบุรีค่ะ
จริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน
แต่ปัญหาก็คือเรื่องมันยังไม่คืบ
มีกลุ่มร่างทรงเขาจัดงานไหว้ครูประจำปี
จัดที่ลานวัดนะคะ ตั้งแต่เช้ายันดึกเปิดเพลงแบบโอ้โหเสียงดังมาก คนไปเตือนไม่รู้ว่าแบบอิทธิฤทธิ์หรืออะไรหรือเปล่า เอาเก้าอี้จะฟาดเขาอย่าง เงี้ยค่ะอะเดี๋ยวไป อ่า ทำไมฮะเหรอ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ให้ดูภาพนี้ก่อนภาพนี้ยังไม่เห็นเหตุการณ์

กล้องวงจรปิดของบ้านที่ชาวบ้านเขาบอกได้รับความเดือดร้อนนะคะ

แต่เพลงแบบโอ้โหมันดังมากอะค่ะจนเขาทนกันไม่ได้อะค่ะ
ส่วนอันนี้คือบรรยากาศงานค่ะ
ที่เขาจัดงานกันตั้งแต่เช้ายันดึกยังมืดยันค่ำก็ยังไม่เลิกอะค่ะ

เพจเฟซบุ๊คแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งโพสต์เอาไว้
บอกว่าแก๊งร่างทรงกลางอิทธิฤทธิ์ไม่มีมีแต่อิทธิพล

งานทรงเจ้าจัดในวัดลาดประดุกแต่ดื่มเหล้าเปิดเพลงเสียงดัง
พอไปเตือนก็ทำร้ายเขานะคะ
คำถามคือทางวัดปล่อยให้จัดงานได้ยังไง
นี่ค่ะพอไปเตือนว่าเบาเสียงหน่อยเจอเก้าอี้ฟาด
แจ้งความไปคดีก็ไม่คืบอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของบ้านที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุคือวันที่สามเมษายน
กลุ่มร่างทรงจัดงานไหว้ครูตั้งแต่เช้ายันดึก

เด็กที่บ้านเรียนพิเศษกันอยู่ด้วยก็เลยขับรถไปเตือน
เพราะว่าที่จัดงานเป็นลานจอดรถของวัดลาดประดุก

พอไปถึงไปเตือนพูดดีนะคะว่าเบาเสียงหน่อยได้ไหม
เลิกสักสี่ทุ่มไหวไหม
คือตอนที่บอกเนี่ยค่ะยังนั่งอยู่ในรถ
แต่พวกกลุ่มร่างทรงเหมือนกับไม่ได้ยิน

ก็เหมือนเขาไม่ได้ยินอีกด้วยความที่เสียงในงานมันดังอะนะคะ

ยังไม่ทันอ้าปากพูดอีกรอบเลย
เก้าอี้มาเลยเอาเก้าอี้มาฟาดจนเขาต้องวิ่งหนีค่ะ
แต่ว่าทางฝั่งร่างทรงเขาเยอะนะคนเยอะ
ตัวเองก็เลยขับรถกลับไปตั้งหลักที่บ้าน

เขามีแผลถลอกที่แขนที่คอที่เอว

ไปมาก็โดนเข้าเก้าอี้ฟาด ไม่เราลงมาถามเขาให้เบาๆอย่างเดียวใช่ไหม
แรกเราขับ เราก็เอาตรงตอนแรกเราก็ขับรถผ่านขับรถกวนตีนหน่อยนั่นแหละ
ขับวน แล้วเราก็ตะโกนแบบเบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยตอนแรกเราก็ไม่อยากลงอะ
เขาก็มองอะไรเงี้ย ไปมาเหมือนไม่ได้ยินอะเราก็เลยโดนลงมาบอกว่าเฮ้ยพี่
เราไม่ได้บอกว่าเบาเบาเสียงหน่อย ยังไม่ทันบอกเบาเสียงจบก็เอาเก้าอี้ฟาดเลย
คือเราก็คุยกับไอ้คนจัดงานแหละคนจัดงานก็อ่าเดี๋ยวผมช่วยหานู่นนี่นั่น
จะตามให้ จะตามให้รับปากเราสุดท้ายมันก็นี่มันก็เดือนครึ่งแล้ว เดือนครึ่งแล้ว
ก็เงียบ ทีมข่าวของเราก็เลยถามตำรวจให้นะคะว่าทำไมมันยังไม่คืบหน้า
ถามไปที่สพบังใหญ่นนทบุรีก็ได้ข้อมูลมาว่าตำรวจเจ้าของคดีที่รับแจ้งอะค่ะ
อืมย้ายไปแล้วพี่อุ๋ย คดีมันก็เลยไม่คืบ ย้ายไปแล้วแล้วแล้วจบเหรอคะ เอาเหรอ เอา
หรือยังไงก็ฝากพี่ตำรวจท่านอื่นตามเรื่องต่อให้หน่อยได้ไหมคะ
ตั้งแต่สามเมษายนแล้วนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะ ไม่ได้ส่งสำนวนให้กับใครมารับงานต่อเหรอ?
ก็ย้ายไปแล้วมันก็เลยแบบนี้ค่ะ หรือว่านี่ร่างทรงนี้อิทธิฤทธิเยอะเหลือเกิน
เอาเก้าอี้ไปฟาดอะไรเขาด้วย อืม